ว่าจะมีข่าวลือเรื่องของเตียงหักรักร้าวออกมาหนาหูขนาดไหน
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักของคู่นี้จริงค่ะ
สำหรับพี่หมอกับพี่ทาทาเนี่ยค่ะ
โอ้โหคุณค่ะล่าสุดสยบข่าวลือไปเลยจ้า
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ลงคลิปวิดีโอในไอจีแบบนี้
แล้วก็พี่ทาทาเนี่ยนะคะเขามีการโชว์ฝีมือเสน่ห์ปลายจังหวัก
ลงมือ ทำอาหารก็คือเป็นเนื้อแกะให้กับสา มีแล้วก็น้องเรลูกชายเนี่ย นี่ไง ค่ะ
ชิมเป็นครั้งแรกด้วยนะจ๊ะแล้วนอกจากนั้นยังมีช็อตแบบ
สวีทมุ้งมิ้งระหว่างทาทากับพี่หมอออกมาให้เห็นด้วย
เป็นยังไงล่ะเห็นคลิปนี้แล้วข่าวลือน่าจะสยบไปได้เลยนะคะ
โดยเฉพาะตอนนี้นี่พี่หมอเนี่ยชมฝีมือการปรุงสเต็กเนื้อแกะของศรีภรรยา
บอกว่ารสชาติดีหอมไม่รู้ว่าหอมอะไรกันแน่นะ
จังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหภรรยาสุดสวยที่รอลุ้นรอฟังคำวิจารณ์อุทานออกมาเลยว่า
รอดรอดจ้าเมนูนี้รอดจ้าสามีบอกว่าอร่อยแปลว่ารอดนะคะ
งานนี้ก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวเมาส์ข่าวลือเตียงหักที่โอ้โหลือกันมาเดือนกว่านะ
รอดูนะคะว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิดคุมได้มากกว่านี้หรืออะไรยังไงเนี่ย
ทั้งคู่จะออกมาเปิดใจเรื่องข่าวลือเตียงหักรักร้าวกันเมื่อไหร่
แต่ยังไงทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ทาทากับพี่หมอด้วยนะจ๊ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่แฟนตามลุ้นเหลือเกินตามให้กำลังใจเหลือเกิน
ลูกชายพี่แจ๊กกะรีนค่ะ คุณกันค่ะกันนพัฒน์กับมารีเบอร์เนอร์เนี่ยค่ะ
คือคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ลงรูปคู่กันเหมือนเดิม

แต่เอาจริงนะถ้าไปสังเกตในไอจีของคู่นี้นะดูสดชื่นขึ้นมา

ใช่ไหมคะรูปคู่เก่าก็เริ่มเห็นแล้วในไอจีของฝ่ายหญิง
ส่วนหนุ่มกันก็ลงรูปลงเพาะชำต้นกระบองเพชรโดยมีเนี่ยแฟนสาวมารีเนี่ยมากดไลค์รัว

แฟนก็ตามเชียร์อยู่ว่าเฮ้ย
เมื่อไหร่เราจะได้เห็นรูปหวาน
โมเมนต์หวานของคู่นี้กันอีกสักทีนะ
ก็รอกันต่อไปเนาะ ค่ะ จ้า